ทีนี้คุณผู้ชมคะช่วงหยุดยาวปีใหม่ที่ผ่านมา
หลายคนไปเที่ยวที่วัดร่องขุนที่เชียงราย
ของอาจารย์เฉลิมชัยที่ท่านเป็นคนสร้างมา
แล้วปรากฏว่าคนไปเยอะมาก

นี่ค่ะไปที่วัดมานะคุณผู้ชม
ไปที่วัดมานี่คือความสวยงามนี่ค่ะ

นี่ไปที่วัดมาค่ะ
แล้วจะบอกว่าคนไปเที่ยวเยอะมากแน่นวัด
ดิฉันต้องหามุมในการถ่ายภาพเพื่อไม่ให้ติดคน
แต่จริงแล้วคนแน่นเลยคุณสุภาษารา
ถามว่าอ้าวแล้วเรื่องของการดูแลความปลอดภัยความสะอาดทั่วถึงไหม

อาจารย์เฉลิมชัยต้องปลอมตัวไปช่วยอีกแรงหนึ่ง
อาจารย์ต้องลงพื้นที่ตรวจเอง
ต้องลงพื้นที่เองแล้วก็ท่านอวยพรปีใหม่มาด้วยนะคะ

สวัสดีทุกท่านที่รับชมอยู่นะครับ
ตอนนี้รีบมาชมซะผมปลอมตัวอาจารย์เฉลิมชัย
โหนึกว่า ดาราหนังที่ไหน
ผมอาจารย์เฉลิมชัยครับวันนี้ปลอมตัวโออยู่ที่วัดนะครับ
มาแอบฟังว่าใครนินทากูบ้าง
ใครด่ากูบ้างกูได้สวนมึง
นี่ฮะท่านพี่น้องดูผมเนี่ยนะถ่ายให้ดูนะ
ว่าคนมากมายขนาดไหนท่านดูนี่ซูมได้เปล่าวะเนี่ย
ขยายไหนซูมยังไง ซูมยังไง
แม่เจ้านี่เดินเข้ามานี่นะ โอ้โห นี่ดู ดูมานี่

นี่คุณคะเดี๋ยวฉันอธิบายให้ฟังคือตอนที่ขับรถเข้าไปเนี่ย
บรรยากาศก็ดีอากาศก็ดีนะคะเข้าไปเสร็จปุ๊บจะมีลานจอดรถใช่ไหม
ลานจอดรถก็จะเยอะมากมีหลายลาน
แต่ช่วงปีใหม่ลานจอดรถเต็มค่ะ ไม่พอล้นออกมาเลยนะคะ แต่ว่าอาจารย์เนี่ยเห็นไหมปลอมตัวลงไปค่ะไปดู ไม่พอแล้วเนาะ
ไม่แน่ใจนะว่าดิฉันได้เจออาจารย์หรือเปล่าแต่จำอาจารย์ไม่ได้ก็เล่นปลอมตัวสักขนาดนี้ทั้งแว่นตาทั้งหมวกทั้งผ้าคือปิดไปหมดเลยค่ะถ้าเกิดว่า
ที่เชียงรายผมเป็นคนเชียงรายผมเป็นคนไทย
ผมอยากสร้างแบบนี้ให้กับคนไทยเอาไว้สักการะบูชา
แล้วได้ชื่นชมความสวยงามอันนี้เป็นสะพานเข้าไปนะคะ
เข้าไปเป็นอุโบสถไปกราบพระพุทธรูป
ต่อแถวและแถวไม่ใช่ห่างนะ

แล้วก็จะมีโคศกของวัดเนี่ยฮะ

เดินไวห้ามถ่ายรูปห้ามถ่ายรูป

วๆเดินไวๆเอา จริง เดี๋ยวมันช้าไงเดี๋ยวมันช้า

คือรูปแกะสลักทุกอย่างเนี่ยมัน
มันประดิษฐ์เขาเรียกว่าอะไรนะ

สวยงามชดช้อยบางคนอยากจะดูใกล้

หยุดดูแล้วก็ถ่ายแบบว่าหน้าชัดหลังเบลอ

แล้วกลายเป็นแบบว่าเห็นไหมเนี่ย

นอกจากนี้นะคะที่คลิปเมื่อสักครู่นี้
เป็นช่วงที่อาจารย์บอกว่าอาจารย์ปลอมตัว
ไปดูเกี่ยวกับเรื่องของการรักษาความปลอดภัย

ฟังคำอวยพรจากอาจารย์หน่อยค่ะ
อยากจะมาบอกว่าบุญของท่าน

กรรมของท่านกรรมดีที่ท่านได้กระทำ
ก็ขอให้ส่งผลในปีนี้เร็ว

มีความมั่งคั่งร่ำรวยอยู่เย็นเป็นสุข

มีความมั่งคั่งร่ำรวยก็อยู่ที่ตัวเราเอง

สวัสดีทุกท่านแฟนคลับของ
วัดร่องขุ่นและไวท์เทมเปิล
สาธุ
สาธุรับพรที่อาจารย์อวยพรเราด้วยนะคะ

ขอให้ทุกคนมีความสุขอย่างที่อาจารย์บอกไปนะ ใช่ค่ะ
คำโวยพรดีจริงนะคะเราทำดีมา
ขอให้สิ่งที่เราทำดีมาปรากฏในปีนี้
บุญเรื่องของการทำความดี

เราต้องสั่งสมสร้างใหม่สร้างใหม่ขึ้นมา ค่ะ